หนึ่งครับนะฮะลูกชายของพี่คนโต
เปิดเพลงเสียงดัง อ๋ออ่าน้องสาวก็คือมีศักดิ์เป็นน้าเนอะ
ก็ไปเตือนทะเลาะกันพี่ชายคนโตเขาบอกว่าเขาโมโห
เห็นน้องกับลูกเนี่ยทะเลาะกันอยู่นานเอาปืนไปยิงน้องสาวเลย
บาดเจ็บแล้วยิงน้องชายตายโอ้โหแล้วตัวเขาก็หลบหนีไป
เขาบอกว่าคือมันมีปัญหาทะเลาะกันมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
ตลอดชีวิตที่เขาอยู่กันมาสามพี่น้องเนี่ยฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เพียงเพราะว่าน้องสาวไปทะเลาะกับลูกชายทนไม่ไหวยิงไปเลยนะฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่เสียใจสุดคือแม่แหละ นั่นน่ะสิก็ลูกอะ
พี่ฆ่าน้องแล้วก็ยิงน้องอะไรแบบนี้นะฮะคนที่ก่อเหตุเดินทางมอบตัวแล้ว
ชื่อว่านายพิทยามัธุรสา เอาขอไปฮะนายพิทยามัธุสระ
อายุสี่สิบแปดปีนะฮะก็มอบตัวกับตำรวจภูธรมหาราชที่พระนครศรีอยุธยานี่
คนนี้ผู้ก่อเหตุนะครับเขาใช้ปืนจุดสามแปดยิงน้องชายชื่อว่านายสัญชัย
อายุสี่สิบสี่ปีคนนี้เสียชีวิตแล้วก็ยิงน้องสาวคือนางสาวมง

ตอนที่เขามอบตัวโอ้หน้าตาเขาก็เคร่งเครียดขึงมาเลยครับ
ตอบสั้นว่าก็เสียใจแหละที่ทำอะนะฮะ
ก่อเหตุเพราะว่าปัญหามันสะสมกันมานาน
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำสักครึ่งชั่วโมง
เจ้าตัวก็สารภาพว่าตัวเองกับน้องชายกับน้องสาวเนี่ยนะเป็นพี่น้องกัน
มีปัญหาทะเลาะกันเรื่อยมาเพราะบ้านก็อยู่ติดกันแหละพี่น้องกันนะฮะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะน้องสาวคนที่เจ็บเนี่ยทะเลาะกันกับลูกชายของเขา
เพราะลูกชายเขาเปิดเพลงเสียงดังทะเลาะกันอยู่นานจนทนฟังไม่ไหวครับ
เดินไปเอาปืนไปยิงน้องชายกับน้องสาว
น้องชายตายน้องสาวบาดเจ็บแล้วตัวเองก็ขี่รถหลบหนีไป
ทีนี้คนที่เสียใจอย่างที่บอกว่าคือแม่ครับ
นางกิมเฮียงอายุหกสิบเก้าปีเป็นแม่ของทั้งสามคน
เดินทางมาโอ้โหร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยพี่น้องเขาเนี่ยนะฮะเขาก็อยู่ด้วยกัน
แต่ก่อนหน้านี้ไปเยี่ยมลูกชายอีกคนนึงที่มรยองเลยกลับมาไม่ได้
เพราะว่าเขาห้ามเดินทางข้ามจังหวัดจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยพี่ฆ่าน้องพี่น้องฆ่ากันเอง

เธอก็บอกว่ารับไม่ได้ที่พี่น้องต้องมาฆ่ากันแบบนี้
แล้วก็จะไม่ให้อภัยลูกชายคนโตเด็ดขาด
เพราะถ้าเกิดเธออยู่บ้านเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นครับ
มีเมียเมื่อก่อนเขาแก่แต่นี่เขา
เป็นคนดีเออถ้าลูกคนละพ่อคนละแม่

ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ตัวพี่แล้วที่ยิง

ลูกชายคนก่อเหตุพูดกับลูกสาวฉันจะไปอยู่โรงพยาบาลมาพูดอย่างนี้มีเวลาปัญหาอะไรก็
คืออะไรคืออยากมีเรื่อง สะสมมานาน มันเกิดจากปัญหาอะไรพี่ เสียใจไหมครับพี่เหตุการณ์ที่ทำที่ทำไปเสียใจไหม
เสียใจตอนนี้มันก็ไม่ทันนะน้องแท้ตัวเองก็ฆ่าไปแล้วครับ
สุดท้ายโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็นำตัวไปทำแผนแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป